มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวเลยละกันสำหรับตลกฮอตแห่งยุคอย่างคุณแจ๊ดชวนชื่น
หลังจากที่ไปเล่นภาพยนตร์ให้กับพี่พศอานนท์เรื่องหลวงพี่แจ๊ส สี่จี รายได้ถล่มทลายเป็นกอบเป็นกำเรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่พศอานนท์เตรียมคว้าตัวมาเล่นเรื่องใหม่อีกด้วย

แทนตลกซุปตาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแจ๊ดชวนชื่น
เพราะไม่ว่าจะหยิบจับทำโปรเจกต์ใดก็มักจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีกระแสตอบรับอย่างล้นหลามเสมอเลย
ล่าสุดค่ะหนังเรื่องหลวงพี่แจ๊ส สี่จี ที่นำแสดงนะคะก็ทำรายได้สูงลิ่วกว่า สามร้อย ล้านบาท
จนทำให้ผู้กำกับอย่างพจน์อานนท์ติดใจในฝีไม้ลายมือดึงตัวมาเดินหน้าถ่ายทำหนังเรื่องใหม่ต่อทันที
นี่พร้อมกับบอกเลยว่าครั้งนี้นะคะถ้าทำรายได้ทะลุเป้าจะถอยรถคันใหม่ให้กับหนุ่มแจ๊ดเลยจ้า
และสำหรับการกลับมาร่วมงานกันในครั้งนี้ระหว่างทั้งสองคนนะคะก็มีการจัดหนักกับค่าตัวของหนุ่มแจ๊ดไปไม่น้อยเลยทีเดียว
ส่วนเพลงยับแม่ที่เคยเป็นประเด็นเป็นกระแสแง่ลบเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะ
ก็ถูกเจ้าพ่อโซเชียลมาร์เก็ตติ้งคนล่าสุด

ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณแจ๊ดนี่แหละ
นำทำนองไปปรับแต่งเนื้อร้องขึ้นมาใหม่
พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเพลงใหม่เป็นเพลงแม่ย้อยด้วยค่ะ
ก็มีนางบอกว่าจะเอารถให้อะไรอย่างนี้
อำเล่นแหละอำเล่นเขาแต่แกก็จะพูดเล่นนู่นนี่นั่น
ของแกอยู่แล้วก็แกนู่นนี่นั่นแกไปเรื่อย
พี่แจ๊คเห็นว่าพี่ภาคกุ้งเอาเพลงเอาดนตรียับแม่ของเราไปทำใหม่

เขาบอกอ๋อเขาก็บอกแล้วบอก
คือผมกับเขาอะสนิทกันมากมากแบบ
ได้ไม่มีปัญหาแต่เนื้อเพลงเขาก็จะเป็นอีกแบบ
เปลี่ยนเป็นเพลงแม่แม่ย้อยอะไรอย่างนี้
กังวลไหมเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วมันจะโยงมาถึง ร้องเหมือนปีที่แล้ว
ก็ไม่เป็นไรนะเรา
ไม่เป็นไรแล้วก็เราเชื่อได้ว่าทุกคนสามารถลองผิดลองถูกได้หมดทุกคน
เขาทำเขาทำอาจเขาอาจจะทำดีกว่าเราก็ได้เพราะเรื่องที่เราฟังอะเขาทำเขาทำดีกว่าเราอีกนะ

แต่พี่ก็นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามัน

ดีครับดีครับผมก็ฟีเจอร์ลิ่งเขาด้วย